คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ย้อนความทรงจำกันหน่อย
คือคลิปนี้เมื่อเจ็ดปีก่อนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดโอ้โหดังมากคือดังช่วงข้ามคืน
น้องไลลาค่ะเด็กผู้หญิงคนนึงอายุ๑๔
คือน้องเนี่ยจอดรถจักรยานยนต์เอาไว้หน้าร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็วางข้าวเหนียวไก่เอาไว้ในตะกร้าหน้ารถ
พอน้องออกมาข้าวเหนียวไก่มันหายแล้วน้องก็โพสต์คลิปเอาไว้
แล้วคลิปนี้คือน้องเขาพูดแบบน่ารักไงแล้วมันดังแบบดังมาก

แคมนี่เนาะคลิปนี้ก็ฝากถึงพวกที่ว่ารักเหนียวไก่ ก็คือแบบว่าเรื่องมีแบบว่า คือว่าเหนียวไก่หน้าสี่แยกใช่ไหมเหนียวไก่
ซื้อสามสิบเออ เดินเข้าเซเว่นเอาไปตั้งหน้าตะกร้ารถใช่ไหมล่ะ ถึงเดินเข้าในเซเว่น เดินเข้าแป๊บเดียวนี่ออนไลน์ใช่ไหม ถึงพอมาดูอีกที่เหนียวไก่หาย
ว่าขี้รักว่าคนรักหรือว่าหมาคาบหรือแมวกิน
คิดดูเอาเองแหมมันไม่มีปัญญาซื้อเหนียวไก่เหรอสาม
บาทนี่ยังไม่มีปัญญายังมาลักของคนอื่นแม่
เจ็บใจหนักนี่จริง ไม่รู้จะอธิบายยังไงจริง
ก็ฝากบอกคนที่ว่ารักเหนียวไก่ด้วยนะว่า

แม่ เอาเหนียวไก่ยัดปากแม่มึงโอ้ยแม่ จริงแม่
อุตส่าห์ซื้อมากินนั่งบายบายใจที่บ้านนี่

ซื้อตั้งสองชิ้นอยู่บ้าแล้ว ป่านนี้นั่งกินลอยบายใจไปแล้วเลย
ขอให้ไก่ติดคอตายใครกินจริง ซิมหนักจริง
เหนียวไก่ยังรักคิดดูร้านก็ยังไม่ยอมไปซื้อ
ยอมมารักเหนียวไก่แม่อุบาทคน เออ ไปแล้วเนาะฝันดีทุกคน
ถ้าวันหลังถ้าไม่มีปัญญาถ้าอีกกินยิ่งบก
ซื้อให้แม่นี่มารักของเจ็บใจนะแม่
วันนี้มีข่าวของน้องไลลาคนนี้แต่ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้คือ
คณิตถาจันสว่างค่ะก็คือน้องไลลาคนนี้ล่ะค่ะ
จากคลิปนี้โอ้โหถึงขั้นที่กระแสเหนียวไก่นะมาแรง
ว่าราชการจังหวัดสตูนต้องพาไปซื้อเหนียวไก่
เจ้าดังเจ้าที่น้องซื้อเนี่ยเอาไปให้
แล้วน้องก็เป็นเหมือนแบบพรีเซนเตอร์ให้กับร้านข้าวเหนียวไก่ทอด
แต่ที่มาเล่าวันนี้ก็เพราะว่าน้องไลลาในเวลานี้อายุยี่สิบ
น้องไลลาโดนจับค่ะ เสื้อสีขาวคนนี้ค่ะ
นั่งข้างแฟนนุ่มค่ะน้องไลลาโดนจับกับแฟนนุ่มค่ะ
เรื่องของการเสพยาเสพติด
แฟนนุ่มชื่อว่านายฤทธิกรสร้อยนวมอายุยี่สิบสี่นะคะ
อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสตูนเนี่ยค่ะ
ก็ต้องนำตัวทั้งคู่ทั้งน้องไลลาทั้งแฟนนุ่มไปตรวจปัสสาวะ
ปัสสาวะสีม่วงนะคะก็ต้องนำตัวไปสพเมืองสตูน
แจ้งข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครองและเสพยาเสพติด
คือปปศภาคเก้าตำรวจภูธรภาคเก้าแล้วก็ทหารนะคะ
เขาสนที่กำลังกันไปค้นเป้าหมาย
เพื่อปราบรามยาเสพติดในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสตูน
แล้วน้องก็ไปถูกจับที่บ้านของแฟนนุ่ม
น้องก็ไม่ยอมพูดอะไรนะคะแต่น้องไลลาก็ยอมรับว่าเสพยาบ้า
แล้วก็เสพมาสักพักหนึ่งแล้วด้วยค่ะ
ผ่านไปเจ็ดปีนะจากคลิปนั้นมาวันนี้ค่ะ
ก็อายุเพิ่งยี่สิบเอ็ดยังมีโอกาสในการกลับตัวกลับใจนะ